ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของเปิดโลกเศรษฐกิจนะคะ
ช่วงแรกนี้มาแจ้งข่าวกันหน่อยค่ะ
สำหรับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้
ทางสถาบันการเงินก็ดีห้างสรรพสินค้าก็ดี
แล้วก็โรงภาพยนตร์แจ้งว่าจะขอปิดให้บริการ

เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี
แล้วก็ถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
โดยวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ทางธนาคารกรุงไทย
ประกาศปิดทุกสาขาทั่วประเทศ
เพื่อให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในงานพระราชพิธี

ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
พร้อมจัดกิจกรรมทำบุญตักบาทพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมด้วย
เช่นเดียวกันกับธนาคารทหารไทยนะคะ
แจ้งปิดทุกสาขาทั่วประเทศเหมือนกัน
แต่ผู้ใช้บริการยังสามารถใช้ช่องทางรับบริการผ่านระบบดิจิทัลได้ค่ะ
อกจากนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอเลยนะคะ
มีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทย
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารทิสโก้
ธนาคารแลนดแอนดเฮาวส์แล้วก็ธนาคารยูโอบี
ประกาศปิดให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ
นางวิเรขาสันตภัณฑ์ผู้อำนวยการอาวุโส

หลังจากที่ประกาศให้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เป็นวันหยุดทำการของสถาบันการเงิน

ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้รับแจ้ง

จะปิดการให้บริการทุกสาขาทั่วประเทศ
ซึ่งก็รวมไปถึงสาขาที่เปิดให้บริการทุกวัน
สาขาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า
แต่ประชาชนยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบอินเตอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งธนาคารพาณิชย์ได้มีการสำรองเงินรองรับการทำธุรกรรม
เครื่องอิเล็กทรอนิกส์อย่างเพียงพอแล้ว
จะปิดให้บริการในเวลาบ่ายสองโมงของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม

ตามเวลาทำการปกติของแต่ละสาขาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ
และห้างสรรพสินค้าอีเซตัน
ประกาศแจ้งปิดบริการในวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคม

เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
แจ้งปิดการให้บริการทุกสาขาทั่วประเทศ หนึ่งร้อยสิบเก้า สาขา
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม